วันนี้เริ่มต้นกันที่เพลิงไหม้ห้องครัวโรงแรมดังกลางเมืองเชียงใหม่
เหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะว่าเชฟผัดผักไฟแดง
โอ้ยปกติเวลาเขาผัดผักไฟแดงนะคะ ตามร้านต่างๆเนี่ยโอ้โหไฟแบบท่วมขึ้นไปสูงมาก

ร้านนี้ถึงขั้นออกเป็นโชว์เลยนะคือไฟท่วมสูงแล้วก็โยนผัดผักบุ้งไปใส่จาน

แต่คราวนี้ยังไม่ทันได้กินผัดผักบุ้งหรอกฮะ
เพราะว่าไฟโหมลุกไหม้ซะก่อนนักท่องเที่ยวกว่าร้อยชีวิตต้องหนีตาย
เอาตัวรอดออกจากโรงแรมนี้นะฮะไปดูเหตุการณ์กันนะครับ
เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือดูแลนักท่องเที่ยว
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะฮะก็เข้าไปดับฟืนดับไฟที่เกิดขึ้นกลางเมืองเชียงใหม่เลย
โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับก็ทำให้ นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะชุนละมุน
หอบข้าวหอบของหนีตายออกมานะครับ
ถนนช้างคลาในตัวเมืองเชียงใหม่ซึ่งมีความสูงสิบชั้นนะครับ
มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ห้อง แขกเข้าพักประมาณร้อยละเก้าสิบแล้วนะครับ
ส่วนมากก็เป็นกรุ๊ปทัวร์จากยุโรปจึงทำให้มีนักท่องเที่ยวติดอยู่ภายในห้องพักจำนวนมากครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปถึงก็มีกลุ่มควันจำนวนมากที่ห้องล็อบบี้แล้วนะ
เจ้าหน้าที่ก็สวมชุดออกซิเจนเข้าไปช่วยเหลือนำนักท่องเที่ยวที่ติดค้างอยู่ภายในหนีออกมา
บางคนเนี่ยนะครับวิ่งฝ่าควันออกมาและเกิดสำลักควัน เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยเหลือนำนักท่องเที่ยวสองคนที่สำลักควันส่งไปรักษาที่โรงพยาบาล
ล่าสุดนั้นอาการปลอดภัยแล้วนะครับ
โดยนายพิสิทธิ์ตันกูลหัวหน้าเชฟผู้เห็นเหตุการณ์เพลิงไหม้เป็นคนแรก
ก็ให้การกับเจ้าหน้าที่บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยกำลังผัดผักในห้องครัวหลังจากที่ผัดเสร็จแล้วก็นำมาใส่จาน
พอหันหลังไปก็เห็นเพลิงลุกไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็วที่ปล่องควันนะครับ

ค่ะ ไหม้ตรงจุดปล่องควันในครัวครับ ก็ไม่รู้ มันมันไหม้ได้ยังไงครับ
กันครับ เพลิงเพลิงลุก

ตอนแรกก็ไม่เลยคิดว่าจะ ดับได้
แต่ทีนี้มันมันอยู่ข้างในปล่องควันมันก็เลยเอาไม่อยู่ครับ
ตอนตอนนั้นกำลังทำอะไรแห่งอะไรอยู่

คือครั้งล่าสุดนี่คือไปผัดผักที่จะเสริมของ
แต่ตอนที่ไฟลุกนี่คือไม่ได้ทำอะไรละ
ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าหลังเกิดเหตุการณ์นั้นทางโรงแรมก็ประสานไกด์และกรุ๊ปทัวร์
ช่วยเหลือนำนักท่องเที่ยวแยกย้ายกระจายไปพักตามโรงแรมต่าง
แล้วก็ให้มาเก็บข้าวเก็บของในวันนี้นะครับ

นักท่องเที่ยวก็ไม่รู้จะไปพักที่ไหน
ขณะเดียวกันพนักงานสอบสวนได้ปิดกั้นพื้นที่ที่เกิดเหตุไว้
รั้งนี้ต่อไปนะฮะว่าเกิดจากเอ๊ะผัดผักแล้วไฟโหมหรือเปล่า หรือว่ามันเกิดหลังจากผัดผักแล้วแล้วเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ